อย่างเสียแป้งเนี่ยตอนนี้ค่าหัวเนี่ยในการแจ้งเบาะแสหรือว่านำจับเนี่ย
หนึ่งล้านลุงเอียดก็เคยฆ่าหัวเป็นล้านเหมือนกันนะ
คิดว่าถ้าชาวบ้านเจอเสียแป้งสองล้านเยอะกว่าเสียแป้ง เยอะกว่าเสียแป้ง
คิดว่าถ้าชาวบ้านเจอ มันคนละยุคกันครับมันคนละยุคกัน คิดว่าถ้าชาวบ้านเจอ
ลุงเอียดคิดว่าถ้าคิดว่าถ้าชาวบ้านเจอเสียแป้งเนี่ย
ชาวบ้านแจ้งไหม ผมว่าถ้าด้วยความรู้สึกจริง
สมัยผมหนีอยู่นะค่าหัวสองล้านน่ะ ชาวบ้านไม่แจ้งนะครับ
เรียกค่าไถ่มาได้สามล้านสี่ล้านผมก็แจกชาวบ้านหมดอะ ดังนั้นชาวบ้านก็ต้องปกปิดเราแล้วก็กลัวตายด้วยก็รู้ว่าเราติดอาวุธมีกองกำลังเนี่ยจะไปแจ้งในอันตราย อ่า

ต้องหนีหมดทั้งครอบครัวต้องลูกเมียพี่น้องอะเพื่อน

ครับอ่าลุงลุงเอียดตอนที่เจอเสียแป้ง
ตอนที่ติดคุกอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าหลายปีมาแล้วฮะไม่ใช่

ไม่ใช่ไม่ใช่ มันประมาณสิบห้าสิบหกปีแล้ว
ผมผมเจอเสียแป้งน่าจะเป็นปีสี่แปดแล้วผมพ้นโทษปี
ห้าสาม หลายปีมา หลายปีมาเลยครับอ่าที่ที่ไหนฮะ
เรือนจำพัทธลุงใช่ไหมฮะ
เรือนจำพัทลุงถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าตอนนั้นเสียแป้งโดนคดี
ผมไม่ไม่แน่ใจว่าคดีอะไรนะแต่ว่ามันมันตอนที่ไปอยู่ในคุกก็เกิด
การทะเลาะกับเพื่อนผมก็ไปห้ามปรามว่าอย่าอย่าเลยอย่าทะเลาะกัน มันก็ฟัง เขาเป็น
ยังไงเขาเป็นคนยังไงเสียแป้งเท่าที่ได้เจอ ถ้าเสียแป้งนะผมว่าถ้าเท่าที่เจอนะเสียแป้ง
ก็ ไม่ใช่ว่าเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิตอะไรแต่ว่าด้วย ด้วยด้วยความมีประสบการณ์ด้วย
เมื่อก่อนที่ติดคุกเนี่ยมีตำรวจด้วยขับรถได้นั่งสามสี่คนอะ
ตำรวจนะผมบอกว่าตัวดีขอโทษนะบางคนนะครับ
เสียแป้งก็กลับมาใช้เงินใช้ทองอยู่กับพี่น้องครอบครัวลูกเมีย
ได้ผมก็สงสารมันเพราะว่าเสียแพ่งนะ
ผมว่ามันโดนบีบนะ ถ้าให้คุยนะ
แต่อย่าอย่าโกรธกัน ผมว่าอย่าโกรธกัน ครับ
ตอนนี้คนที่ไปปราบเสียแป้งน่ะ ศัตรูคู่รักคู่แค้น
สื่อมวลชนบอกว่าเนี่ยกำลังมีคู่รักคู่แค้นเข้าไปโดยเฉพาะ
อ่าผู้ที่เคยปราบปรามยาเสพติดกับเสียแป้ง
แล้วก็โดยเฉพาะชุดคอมมานโดของกรมราชทัณฑ์
แล้วเราบอกให้พี่น้องติดต่อมาบอกมอบตัวเถอะมอบตัวเถอะ
ผมถามว่าพวกนี้ไอ้มอบไหม
มันโกรธอยู่ได้เงื่อนไขกูต้องเอาแน่
คือกลัวอย่างนี้เหรอถ้าจะออกมามอบตัวก็กลัวตายอย่างนี้เหรอ
มันเรื่องความตายแน่นอนถ้าไม่มีการการันตีไม่มีไม่มีผู้หยักผู้ใหญ่มามาคุยอย่าง
ท่านผู้บัญชาการบอกว่าไม่มีนโยบายวิสามัญ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะผมผมประชาสัมพันธ์ไปให้ ตำรวจรู้

ตอนนี้นะถ้าอยากได้เสียแพ่งต้องให้พี่น้องก็ติดต่อ
ไม่ใช่พอรู้ข่าวว่าเป็นพี่น้องมันจะจับ
ตอนนี้มาติดตามผมว่าผมติดต่อกับญาติเสียแพ่งอะไร
เพราะว่าสามวันที่แล้วเนี่ยผม มีญาติติดต่อมาบอกว่าลุงเอียดการันตีได้ไหมถ้าพาเสียแป้งออก
พอหลังจากนั้นพี่ชายเสียแป้งโดนจับมันก็ปิดเครื่องไปเลย

ผมว่ายุทธวิธีนี้มันใช้ไม่ได้
ว่ามันติดหลักการนะ

เดี๋ยวให้ท่านดำรงพิเดชกับท่านสุพิสารไปช่วย
ท่านดำรงก็ก็รู้จักดีกับผมแกผมก็เคยเป็นอดีตที่ปรึกษาท่านตอนเป็นอธิบดี
ผมเป็นประธานชมรมจิตอาสารักษาป่าเทือกเขาบรรทัด
แกการันตีแล้วบอกกับเสียแป้งไม่อยู่แล้วผมพูดตามท่าน
อ้าวขอบคุณครับลุงเอียดครับเราไว้ประเมินกัน ใหม่ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมิครับ ครับครับ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ